ไปดูอุบัติเหตุนี้ก็คือคนเขาเผาย่าข้างทาง
พอข้างทางเสร็จปั๊บควันมันก็ลอยเข้ากลางถนน
เข้ากลางถนนเสร็จปั๊บคุณผู้ชมครับ
รถมาสิครับมองกันไม่เห็น
เป็นเสียงเดียวกันว่าคนเผาย่าเป็นคนผิดและเป็นคนต้นเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้